ที่ชาวบ้านอุทุมพรพิสัยเขาทนไม่ไหว
คือมีวัดนะมีวัดที่ปกติชาวบ้านก็เข้าไปทำบุญไปไหว้พระกัน

เรื่องเสียงดังนะรบกวนละหนึ่งละ
แล้วไม่คิดว่าพระกับเนรเขาจะจำวัดกันเลยเหรอ?
ไม่ได้จำวัดนะมานั่งฟังด้วยมายืนดูด้วย
แล้วที่สำคัญมีขายเหล้าเบียร์ในวัดด้วยนะ อุ้ย
โอ้โห ชอบคนถ่ายภาพคลิปนี้
เดี๋ยว คอนเสิร์ตใหญ่นะสติงคอมโบเลยนะ
เวทีแบบว่า นี่ชาวบ้านมาดูกันเห็นตรงกำแพงไหมส้มๆอะคุณผู้ชมฮะ
นั่นพระ พระโอ้โห ไม่ได้จำวัดหรอก
ไม่แน่ใจว่าท่านอาจจะสงสัยว่าเมื่อไหร่จะจบนะ
เอาแล้วมีถ่ายคลิปเหรอ หรือ มาถ่ายแบบเออเก็บหลักฐานหรือเปล่าว่าเนี่ย เออไลฟ์
มาจัดงานแบบนี้อัตมาไม่ได้จำวัดเลยเสียงดังมาก

นี่ฮะเป็นงานคอนเสิร์ตหมอลำคณะดังเลยนะ
แล้วเขามีการล้อมผ้าเก็บค่าตัวเข้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ
ใครอยากมาดูก็ ร้อยยี่สิบ บาทจ่ายมา
นี่อยู่ในวัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยที่ศรีสะเกด
เวทีเนี่ยตั้งติดกับโรงเรียนวัดแล้วก็มีร้านค้านะ
นี่ให้ดูอะไรประกาศนะ มีประกาศแต่
เมื่อกี้ก็คือประกาศเหมือนกับว่าเออห้ามขายเหล้าขายเบียร์
และอีกอันคือในนี้มีโบราณสถาน
พอแพนกล้องต่ำลงมาเอาเครื่องดื่ม
ไม่ใช่เครื่องดื่มธรรมดาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ

ข้างอุโบสถแล้วก็โบราณสถานประสาทหิน

อาจจะเป็นพระจริงสามเณรจริงนะ

ขนาดพวกเราอะอันนี้เหตุเกิดที่ไหน
ศรีสะเกษพวกเราอยู่กรุงเทพเรายังไม่สบายใจ

นานทีปีหนหรือเปล่าดอมแบบไม่ค่อยได้จัดหรอกอะไรแบบนี้

แล้วที่นี่มีสรีระสังขารพระเกจิดังด้วยไง
ชาวบ้านก็เลยอยากให้ช่วยกวดขันหน่อยไหม

เพราะตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวัด

ถามเจ้าอาวาสวัดสระกำแพงใหญ่ครับอย่างพระมหาดรชัชวาลโอภาโสก็ชี้แจงว่า
ทางวัดเนี่ยเห็นว่าก็มีคนมาขอจัดงานไม่น่ามีปัญหานะ
ท่านเลยอนุเคราะห์ให้ใช้สถานที่ ใช้สถานที่นะ
แล้วเรื่องเหล้าเบียร์ที่ขายอะคะ วัดไม่รู้
วัดไม่ทราบแต่เคยประชาสัมพันธ์แล้วว่าห้ามเด็ดขาดนะ
ค่ะยืนยันว่าเสียงดนตรีไม่ได้ดังเกินไป
เพราะลำโพงไม่ได้หันหน้าไปทางชุมชนไง
ส่วนแม่ค้าที่ขายของและคนที่มาดูหมอลำก็เล่าให้ฟังว่าการแสดงเนี่ย
เริ่มสองทุ่ม ไปจบว่าตีสี่ เสียงดังไหมมีไหมก็มีบ้าง
ไม่มีปัญหาแต่ไม่เห็นด้วยที่มีคนลักลอบเนี่ย
เอาเหล้ามาขายครับ อันนี้มุมของแม่ค้า
เขาก็บอกว่าถ้ามีงานอีกก็อยากให้รัดกลุ่มหน่อยกลัวว่าจะมีเหตุเมาแล้วตีกันในวัด
ไม่ต้องกลัวก็เห็นว่ามีรถตำรวจจอดอยู่ข้างหน้าไม่ใช่ เออ
มีรถตำรวจด้วยสิคือกลุ่มบุคคลที่ปรากฏในข่าวนี้นะ
มีชาวบ้านมีนี่คณะหมอลำใช่ไหม
มีพระและมีตำรวจ ถูกต้องเอ๊ะดอมแต่เท่าที่ฟังมาดูเหมือนเรื่องของเวลา
ไม่น่าจะเป็นปัญหาถูกป่ะตั้งแต่สองทุ่มเหรอถึงตีสี่ไม่มีปัญหา
เรื่องเสียงก็ดูไม่มีปัญหา
แค่เขากังวลอย่างเดียวเรื่องเกี่ยวกับการขายเหล้าขายเบียร์ถูกไหม
ก็ต้องไปถามท่านผู้กำกับสพอุทุมพรพิสัยครับค่ะ
ตำรวจก็เน้นย้ำเน้นย้ำว่าห้ามเลยห้ามขายเหล้าเบียร์เนี่ยมาขายในวัดไม่ได้แต่พอถึงเวลากลับมีร้านค้าที่
ไปขายครับตำรวจเนี่ยจับกลุ่มได้สามรายก็ปรับไปรายละ สามพัน บาท ยืนยันว่านี่ประโยคนี้ ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ ครับ